ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐจะเดินไปในทิศทางใด
ฟังคำตอบจากปากแดเนียล รัสเซลผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ In among some of Thai public.